ข่าวบอลมาแล้วจ้า เรียกแขกก่อน

ลงสนามอีกนัดหนึ่งนะครับ

พิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลยิงไกลนะครับ

ผู้รักษาประตูของอินโดนีเซียบินปัดออกไปได้

จากนั้น ห้า นาทีครับ ทีมไทยได้ประตูขึ้นนำ

เข้ามาในเขตโทษบอลเข้าทาง

แต่ว่านาทีที่ดูภาพช้ากันอีกทีนะฮะ
นี่ครับที่เปิดประตูเข้ามาเออร์เนสโต้นะครับ

ต้องถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
แต่ว่านาทีที่สามสิบเก้าสิครับคุณผู้ชมฮะ

เปิดบอลจ่ายทะลุเข้าไปในเขตโทษ

ซัดโล่งนะฮะเข้าไปตรงตะข่าย

โอ้โหทำเบียร์พลาดครับลูกนี้ฮะ

แตะบอลแล้วกระชากไปยิงได้
อินโดนีเซียตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อ

กลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบ

ตอนนี้ตอนแรกผมดีใจว่า

น่าจะได้แล้วล่ะ ฮะ น่าจะได้แล้ว นะฮะ
น่าจะอุดอยู่แต่นาทีที่หกสิบครับ

จากจังหวะที่เอกี้มูลาน่า
ซัดเข้าไปฉลับแล้วบอลมันแม้

อีวานดีมาสนี่

ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ครับ

ชาติอินโดนีเซียไปสองประตูต่อสองแบ่งกันไปทีมละแต้มคุณต้น
ทีมชาติไทยมีเก้าคะแนนอยู่อันดับสามของกลุ่มทำให้อีกสองนัดต้องลุ้นอย่างหนักนะครับในเกมที่เหลือ
ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยมีหนึ่งแต้มรั้งอันดับสุดท้ายครับ
ฮะ ลุ้นกันต่ออีกสองนัด
คือสองนัดนี้ต้องใส่ให้เต็มสูบ
ถึงจะมีความหวังในการที่จะผ่านเข้ารอบไปได้